แต่ว่าทีนี้มาดูที่ชัยนาฏก่อนคุณผู้ชมอันนี้เรื่องของไฟไหม้

หนุ่มคนนึงจะเผาต้นไม้

ปรากฏว่าไฟมันลามเกินควบคุมแล้ว
มันลามไปติดบ้านอื่นด้วยคุณผู้ชมฮะ
สี่หลังวอดหมดเลย

คือบ้านไม้เหล่านี้อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคุณผู้ชม
อยู่ในชุมชนตลาดบางกระเบื้อง

แล้วเขาก็ต้องสลับสับเปลี่ยนรถดับเพลิงมาเนี่ยห้าคันนะ หลังเล็กนะฮะ แต่มันติดติดกันไง ฉีดอยู่ครึ่งชั่วโมงก็คุมเพลิงไว้ได้แต่ว่า นี่ขนาดหลังเล็กนะเนี่ย เออ
นี่เสียหายไปสี่หลังรับวอดเลย เรื่องดีใน
เรื่องร้ายก็คือไม่มีคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตครับ ครับ
หนึ่งในผู้ประสบภัยและบ้านก็อยู่แถวนั้นนะ

เขาบอกว่าเมื่อวานช่วงตอนเย็นสักสี่โมงเย็นนี่คนนี้

เพื่อนบ้านเขาอยู่ติดติดกันเนี่ยนะ

นินเนี่ยเห็นจุดไฟเผาต้นไม้ข้างบ้านอยู่

ตอนนั้นตัวเขาเองก็คือธิติกรนอนอยู่ในบ้าน

โอ้โหเห็นเปลวเพลิงเนี่ยโหมแรงเลย
แล้วมันลามเข้ามาบ้านตัวเองแล้ว
นาทีนั้นเนี่ยเขายังพอมีเวลานิดนึงนะ
วิ่งเข้าไปฉวยเอากระเป๋าเอกสารแล้วก็ทะเบียนบ้านออกมาก่อนครับ
แต่ทรัพย์สินอื่นเนี่ยไม่เป็นจุนนะ

นอกจากตัวพี่ถิติกรแล้วเพื่อนบ้านคนอื่นๆที่อยู่ถัดออกไปอีกสองหลัง
มีบ้านหลังนึงมีคนในบ้านเป็นหญิงสูงอายุด้วย

ต้องวิ่งหนีตายครับพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งฮะ
วิ่งหนีตายเอาชีวิตรอดออกมาก่อนไม่มีโอกาส
แม้แต่จะเอาทรัพย์สินติดตัวมาสักอย่างเดียว

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ประเมินความเสียหายไว้สักสามล้านบาทครับ
จากนี้เดี๋ยวต้องให้กองพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบ
แล้วก็สอบสวนหาสาเหตุของเพลิงไหม้ที่แท้จริงต่อไป
ต้องฝากเตือนด้วยคุณผู้ชมฮะช่วงนี้ที่เราเตือนกันทุกวันเนาะ ค่ะ

ไฟง่ายลมแรงอีก
ไฟมันก็โหมโหมโหมมันไปติดที่อื่นได้แล้วเหมือนจะคุมไม่อยู่แบบนี้นะฮะ